คุณผู้ชมคะถ้าดูไทม์ไลน์การก่อเหตุที่กลุ่มฮามาสโจมตีอิสราเอลครั้งนี้
ต้องบอกว่านี่เป็นการโจมตีที่รุนแรงในรอบ ห้าสิบ ปีนะคะ
ก่อนที่อิสราเอลเองก็จะตอบโต้อย่างดุเดือด
ทำให้มีผู้เสียชีวิตระบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก
โดยจุดเริ่มต้นนะสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านี่คือการโจมตีแบบเหนือความคาดหมายของกลุ่มฮามาสต่ออิสราเอลค่ะ
โดยเป็นการโจมตีผสมกันระหว่างการใช้นักรบติดอาวุธบุกฝ่ารั้วป้องกันชายแดนตรงพรมแดน
ร่วมกับการระดมยิงมิสไซล์จากฉนวนกาซ่า
เหตุการณ์เริ่มขึ้นคือเช้ามืดวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม ตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
กลุ่มฮามาสเลือกวันซิมัตโทราซึ่งเป็นวันอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชาวยิว
และวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีสงครามยมคิปปูในการเปิดฉากปฏิบัติการครั้งนี้

กลุ่มฮามาสหรือองค์กรการเมืองติดอาวุธของชาวปาเลสไตน์
ยิงจรวดหลายพันลูกจากที่บริเวณฉนวนกาซ่า
โจมตีถล่มพื้นที่อิสราเอลตอนใต้และทางตอนใต้ของเมืองเทลอาวีฟ
โดยฮามาสอ้างว่ายิงจรวดไปกว่า ห้าพัน ลูก
ขณะที่อิสราเอลระบุว่าฮามาสยิงไปแค่ สองพันห้าร้อย ลูกเท่านั้น
โมงสี่สิบนาทีมีการระดมโจมตีด้วยจรวด
โดยเป็นการอำพรางเพื่อให้นักรบติดอาวุธแทรกซึมเข้าสู่พื้นที่ของอิสราเอลจากหลากหลายทิศทาง
มีรายงานว่ากองกำลังปาเลสไตน์เนี่ยส่งกำลังทหารเข้ามาทั้งทางบกทางน้ำแล้วก็ทางอากาศ
นะคะ กองทัพอิสราเอลเปิดเผยว่านรบฮามาสที่แทรกซึมเข้ามาเนี่ย
มีเรือเร็วลำหนึ่งมุ่งหน้าไปยังเมืองซีคิมซึ่งเป็นที่ตั้งค่ายทหารอิสราเอลด้วย
โมงสี่สิบห้านาทีค่ะเริ่มได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นที่ฉนวนกาซ่า
นอกจากนี้นักรบปาเลสไตน์ก็บุกเข้าไปในฐานทัพทหารของอิสราเอลอย่างน้อย สาม แห่ง
นักรบฮามาสยังโจมตีเมืองสเดรอส
ใกล้กับด่านเอเรสแล้วก็หมู่บ้านเบเอรี
ใกล้ฐานทัพเมืองเรอิมกับเมืองโอฟาคิม
ซึ่งอยู่ห่างจากฉนวนกาซ่าไปทางตะวันออกประมาณ สามสิบ กิโลเมตรด้วย
บ่ายโมงครึ่งกองทัพอิสราเอลบอกว่า
ทหารยังคงปฏิบัติการเคลียร์พื้นที่ชุมชนที่ถูกบุกรุก
โดยกลุ่มมือปืนของกาซ่าที่สงบไปก่อนหน้านี้แค่ช่วงเดียว
ค่ำวันเดียวกันก่อนหนึ่งทุ่มตรง
กลุ่มฮามาสยิงจรวดระลอกใหม่อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกใส่นครเทลอาวีฟ
อ้างว่าเป็นการตอบโต้การโจมตีของอิสราเอล
ที่ทำลายหอคอยปาเลสไตน์ทาวเวอร์กลางนครกาซาซิตี้จนพังถล่มค่ะ
จากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับ
กลุ่มฮามาสเปิดฉากปฏิบัติการยิงถล่มใส่ทางการอิสราเอล

ทำให้นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูครับ
ออกมาประกาศกล้าวและแถลงการเลยว่า
ตอนนี้อิสราเอลเข้าสู่ภาวะสงครามแล้วนะครับ
และจะตอบโต้กลับจนกว่าจะได้ชัยชนะ ดูแถลงการบางช่วงบางตอนฮะ מה שקרה היום לא נראה בישראל, ואני אדאג שזה לא יקרה יותר. הממשלה כולה.
ดูแถลงการบางช่วงบางตอนฮะ
על היום השחור הזה שהם עוללו למדינת ישראל ולאזרחיה. นี่คือคำแถลงการอย่างแข็งกร้าวของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลนะฮะ
แถลงผ่านทางสถานีสถานีโทรทัศน์
ซึ่งระบุชัดเจนว่าอิสราเอลนั้นเข้าสู่ภาวะสงครามแล้ว
พร้อมประกาศว่ากลุ่มฮามาสที่ปกครองฉนวนกาซ่า

หลังจากที่อิสราเอลและฮามาสนั้น
พุ่งรบกันครั้งร้ายแรงที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ที่รุนแรงที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีเนี่ยนะฮะ
นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูนั้นสั่งให้กองทัพกวาดล้างกลุ่มติดอาวุธฮามาส
แทรกซึมเข้ามาและอยู่ระหว่างการปะทะกับทหารอิสราเอลด้วย
ความเคลื่อนไหวในครั้งนี้ครับเกิดขึ้นหลังจากที่กลุ่มฮามาสนั้น
ยิงจรวดโจมตีอิสราเอลเป็นพันๆลูก
รวมทั้งส่งกองกำลังนักรบเข้ามาตามพรมแดนช่องทางต่างๆ
บก น้ำ อากาศ
จนกระทั่งนำมาสู่การประกาศภาวะสงครามในครั้งนี้นั่นเองครับ
แน่นอนว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่มีการรายงานข่าวเรื่องของสงครามระหว่างกลุ่มฮา